เล่นเอาหลายคนนี่นั่ง อึนเลย

นะอย่างที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับโอ้โหชาว
บ้านเนี่ยเขาไปรวมตัวกันเพื่อไปขอฝนแต่วิธีการในการขอฝนของเขาไม่ธรรมดาครับ มีแก้วในตาออกไปเดือนหกฝนตกลงมาออกไปเดือนห้าฝนไม่มีเลยตาลูกเคยมาเจอหน้าผาก เด็กยาฝนเทลงมาตาเทลงมาไม่ดำแมวด่างข้างล่าง
ฝนสาดเทลงมาเนี่ยเราฟังแล้วก็ยังพอเข้าใจได้ว่า
นี่คือการขอฝนแต่การเดินวนไปวนมากับอะไรเนี่ย
เหมือนรูปปั้นเหมือนหุ่นไหม ดินปั้นไหม ลักษณะแปลก
พื้นที่นี้คือพื้นที่หมู่ที่สิบห้าบ้านนาตะกรุดอำเภอศรีเทพตำบลศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ก็หมู่บ้านใกล้เคียงด้วยนะอีกสักประมาณห้าหมู่บ้านครับ
รวมตัวกันมาเลยนะประชาชนประมาณสักสามร้อยคนในพื้นที่นี้
ทำพิธีขอฝนแบบโบราณ น้องใบตองเขาทำยังไง
เขาเอาดินเหนียวเนี่ยมาปั้นเป็นหุ่นผู้ชายสองคนตั้งชื่อให้ด้วยนะชื่อนายเมฆและนายหมอก
มีผู้ชายไม่พอมีผู้หญิงด้วยผู้หญิงหนึ่งคนชื่อนางฝน
โดยหุ่นนายเมฆและนางฝนไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย

คือมันมีที่มาที่ไปเขาบอกว่าถ้าเทวดามาเห็นรูปปั้นที่มีลักษณะท่าทางแบบนี้แล้ว
จะอดรนทนไม่ไหวเดี๋ยวจะปล่อยฝนลงมา

หุ่นเนี่ยนะที่ให้ชื่อว่านายหมอกเนี่ยจะใส่เสื้อสีส้มด้วยแต่ว่าไม่สวมกางเกง

คือหุ่นอีกตัวหนึ่งอย่างน้อยยังมีเสื้อ

อะไรเนี่ยคือมันเป็นความเชื่อของเขาจริงคุณผู้ชมครับ
แล้วที่บริเวณนี้นะบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านหมู่สิบห้าบ้านนาตะกรุดเนี่ย
เขาตั้งหุ่นเอาไว้ที่จุดนี้เลย
ซึ่งเป็นความเชื่อที่ว่ากันว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกลงมา
แล้วเขาสืบทอดความเชื่อนี้มานานกว่าร้อยปี

ชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่อาจจะเป็นภาพที่ไม่น่ามองก็จริง
แต่มันทำให้เกิดอาเภษฝนตกลงมาเพราะว่าเทวดาทนดูไม่ไหวเลย
โดนบันดาลใจให้ฝนมันตกลงมาเพื่อชะล้างหุ่นดินเหนียวดังกล่าวให้ละลายหายไป

มันเป็นเหมือนกุศโลบายอย่างหนึ่งด้วยนะ

ไปถามนายเสมอตมณิษฐ์อายุแปดสิบปีซึ่งเป็นปราชชาวบ้านและเป็นผู้นำชาวบ้านที่ทำพิธีเนี่ยนะ
ก็เล่าว่าชาวบ้านเนี่ยเขาร่วมกันนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีสวดคาถาปลาช่อนเพื่อขอฝน

ที่เป็นความเชื่อโบราณที่จะช่วยให้ฝนนั้นตกครับ
ซึ่งเป็นพิธีกรรมทางศาสนาที่แปลกและหาชมได้ยากมาก
แต่ปรากฏว่าเอ้า ฝนก็ยังไม่ตกนะ

งั้นเอางี้ปั้นหุ่นชายหญิงขึ้นมาแล้วก็ทำท่าทำทางในลักษณะแบบนั้น

อันนี้ในช่วงของการทำพิธีคาถาปลาช่อนนะ
แล้วช่วงของการเดินแห่ขบวนไป รอบหมู่บ้านเนี่ย
เขาบอกว่าทำแบบนี้ตามความเชื่อ
ก็สักประมาณวันถึงสองวันอันนี้แห่นางแมว

อันนี้ ไม่แน่ใจ

ไม่ใช่นางแมวแน่แต่น่าจะเป็นนายแมว
นายแมวแต่ใส่กระโปรงนะ

เพราะว่าพืชผลทางการเกษตรในจุดบริเวณนี้เนี่ย

ก็เห็นใจหลายที่ฝนตกหลายที่ก็แรงนะ